คือในช่วงแรกเราคิดว่าเป้าใหญ่สุด
ถ้าถ้าจะสะดุด
น่าจะเป็นพรรคเพื่อไทย อ่า
เพื่อไทยจนถึงณสัปดาห์นี้ก่อนกากบาทวันอาทิตย์เนี่ยนะคะเพื่อไทยคิดว่าตัวเองยังอยู่ในเป้า

รัฐมนูลนี้เนี่ยเขาออกแบบมา
เพื่อพรรคเพื่อไทยอยู่แล้วนะคะ
เขาออกมา แบบ ที่จะให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยออกแบบเพื่อ พรรคเพื่อไทยยังไงฮะ
ลดลงน้อยลงมีที่นั่งน้อยลง
คือถ้าได้สสเขตมาก
ก็แทบจะไม่ได้ปาร์ตี้ลิสต์เลยหรือไม่ได้เลย

เราไม่สามารถที่ทรยศต่ออุดมการณ์
ของประชาชนที่เขาสนับสนุนเราได้
เรารู้ว่ายากเรารู้ว่าลำบาก

ก็เสียเปรียบมากยากมากลำบากมาก
นอกจากจะทำให้พรรคเพื่อไทยเล็กลง
เพื่อที่จะไม่ให้สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้

เขาก็ยังมีสวสองร้อยห้าสิบคน
ถูกไหมคะ สวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ย
แล้วก็ให้พลเอกประวิตรเป็นประธานสรรหาประธานคัดสรรเนี่ยนะคะ
ซึ่งก็บังเอิญบังเอิญ
พลเอกประยุทธ์ซึ่งเป็นคนตั้งพลเอกประวิตรเนี่ย

นายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐ

กติกากลไกแบบนี้เนี่ยต้องเรียกว่า
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ยึดอำนาจประชาชน ด้วยการรัฐประหาร
แต่ขณะนี้มันมีกลไกที่จะยึดอำนาจประชาชนอีกครั้งหนึ่ง
คราบของประชาธิปไตยผ่านรัฐธรรมนูญ
กติกาที่ เซตไว้สำหรับการคืนอำนาจกลับมาของพลเอกประยุทธ์และคณะ
ด้วยสวสองร้อยห้าสิบเสียง
สิ่งที่พรรคเพื่อไทยเจอนะคะ นอกจากจะสารพัดแล้วเนี่ย
ในพื้นที่นะคะวันนี้เนี่ยไม่ว่าจะการใช้อำนาจรัฐเข้ากดดัน
ใช้การซื้อเสียงดิฉันว่าไม่ใช่เป็นเรื่องที่คนไม่รู้
ผู้สื่อข่าวในแต่ละจังหวัดก็ทราบ
ใช้อำนาจในการที่กดดันไปค้นบ้านไม่เจออะไรก็ไปค้นซ้ำค้นซาก

ไปหาคดีให้ ยากไหมยากค่ะ แต่เราไม่ท้อ
เพราะวันนี้ผู้ที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทย
เขารอเวลาด้วยความอึดอัด
และไม่ใช่ประชาชนที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยอย่างเดียว

วันนี้ถ้าเราไปลงพื้นที่เนี่ย
เขาต่อสู้ตามลำพังกับชะตาชีวิตมา สี่ห้า ปี

ในตลาดเนี่ยแทบจะไม่มีคนซื้อมีแต่คนขายนะคะ
เกษตรกรจะเห็นภาพว่า

มีคนมาร้องไห้นะคะ
ทุกวันวันละหลายสิบคน
เราอยู่การเมืองมา ยี่สิบเจ็ด ปี

บอกว่าต้องเป็นรัฐบาลให้ได้นะ
มาช่วยนะมาช่วยเรานะ

วันนี้เนี่ยประชาชนฝากความหวังกับการเลือกตั้ง
และฝากความหวังกับพรรคเพื่อไทย
เพราะว่า สิบเจ็ด ปีที่เราตั้งพรรคตั้งแต่ไทยรักไทยมาเนี่ย

เราทำให้เศรษฐกิจของประเทศพลิกฟื้นดีขึ้นได้
เราก็สามารถทำให้เศรษฐกิจดีจนชำระหนี้ ก่อนกำหนดได้

เราไม่เคยทอดทิ้งคนตัวเล็ก
คือเกษตรกรจนไปถึงพนักงานบริษัท
เพราะว่าไม่ใช่เราจากไปประชานิยมเพื่อที่เอาเสียงจากเขา
แต่เราวันนี้เรายอมรับความจริงไหมคะว่า
ถ้าคนที่เป็นฐานใหญ่ของประเทศไม่มีตังค์ในกระเป๋า

ร้านค้าในตลาดเจ๊งนะคะ
ไปถึงโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆก็เจ๊ง

เราต้องทำให้เกิดความสมดุล
ไม่ใช่รวยกระจุกนิดเดียวจนกระจาย
เราต้องทำให้เศรษฐกิจของคนส่วนใหญ่
มีเงินในกระเป๋าก่อนจะได้ไปจับจ่ายซื้อของ

วันนี้ปัญหาของประเทศอย่างเดียวค่ะ

ปัญหาเศรษฐกิจแต่ละเวฟไม่เหมือนกัน

เราถึงจะต้องเติมเงินให้นะคะ

เพราะเดี๋ยวช่วงหน้าได้ขยี้กว่านี้นะคะ
คุณหญิงสุดารัฐเอาเท่าที่รู้ข่าววงในจะโดนเมื่อไหร่คะ
ก็คงจ้องอยู่นะคะแต่ว่าเราก็
วันนี้ถามว่าตั้งแต่กติกาก็ยากแล้ว
แต่รู้ว่ายากเราก็ต้องเดิน
เพราะเราทรยศแต่ความหวังและอุดมการณ์ของพี่น้องประชาชนไม่ได้
จะยุบก็มายุบดูนะคะ
เราก็ถนัดที่สุด
โดนยุบมาหลายครั้งแล้วนะคะ
ถามถามเพิ่มเข้าไปเพราะมันมีข่าวตลอดช่วงวันนี้ใช่ไหมคุณภาคภูมิว่ามีคนในพรรคการเมืองนะคะ
มาบอกว่าไม่แน่นะอาจจะมีปฏิวัติอีกก็ได้
พอ ว่า ได้ข่าวมาเสมอนะคะ เสมอ เลยเหรอคะ
โดยเฉพาะด้านในช่วงหลังนี้ ค่ะ
ก็คือเกิดจากหลังวันลงคะแนนล่วงหน้า
ที่เห็นกันที่พลังของประชาชน

รู้ว่าเขาต้องแข่งกับ สองร้อยห้าสิบ สว.
เขาออกไปลงคะแนนกันเต็มค่ะ
และคนที่มีอำนาจอาจจะรู้สึกหนาว
มันก็เลยมีข่าวปฏิวัติอีกค่ะ